ในช่วงเหตุการณ์แห่งความตึงเครียดแล้วก็ชุลมุนวุ่นวาย
คนร้ายเนี่ยไล่กราดยิงมาหลายที่แล้วแล้วก็มาต่อที่นี่ ค่ะ
ที่จุดหน้าห้างมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย

ก็น่าจะเป็นชุดแรกของห้างที่เจอเหมือนกัน
ถูกต้องนะครับก็โชคดีที่ไม่ถูกยิงบาดเจ็บเสียชีวิตไปด้วย

ณช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาพยายามที่จะช่วยเหลือผู้คนแถวนั้นด้วยนะครับ

นี่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอพี่เข้ามา

แล้วก็ได้คุยด้วยว่าวันนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
พนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่จุดด้านหน้าห้างเลยนะฮะ
จุดที่คนร้ายมาจอดรถที่ขับมาจากค่ายทหาร

เป็นรถฮัมวี่รถจิ๊บฮัมวี่
แต่ท่านพบทบบอกว่ามันไม่ใช่ฮัมวี่แท้หรอก

มันเป็นลักษณะรถที่เขาประกอบเอาไว้ใช้งานตรงนี้

คนร้ายจอดรถแล้วลงมากราดยิงนะฮะ
แล้วขับรถต่อไปข้างในห้าง
ซึ่งตรงจุดหน้าห้างพี่รอปภบอกว่า
วันเกิดเหตุเขากับเพื่อนยืนอยู่ที่หน้าห้าง
คนร้ายขับรถเข้ามาตอนนั้นตัวเองก็แปลกใจ
เพราะลักษณะหนึ่งแน่นอนว่ามันเป็นรถทหาร

สองขับไม่เหมือนคนปกติทั่วไป

อ่ามันไม่ใช่ขับมาตามเลนตามถนนตามปกตินะครับ
พอคนร้ายจอดรถนั่งอยู่ในรถประมาณนาทีสองนาทีนะ
ห่างจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ประมาณยี่สิบเมตรเท่านั้น นะฮะ
วันนี้ท่านผู้บัญชาการทหารบกบอกว่ามันไม่ใช่ฮัมวี่นะ

มันคือรถจี๊บดัดแปลงอ่าเอ็มห้าหนึ่งเนี่ย
ประมาณอย่างเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นคนร้ายลงจากรถมาแล้วถือปืนลงมาด้วย
ก่อนจะยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด หลังจากนั้น เล็งปืนมาที่ฝั่งที่พี่รอปภยืนอยู่
ค่ะ กราดยิงทีละหนึ่งนัด โอ้ สองสามนัดแรกยังไม่โดนใครค่ะนะฮะ
ซึ่งพี่รอปภของห้างบอกว่าเห็นท่าไม่ดีแล้วตอนนั้นวิ่งหนีกันไปทางตึกแถวข้างห้างแถวข้างห้าง
ค่ะ อ่าแล้วก็อ่าส่งเสียงตะโกนห้ามผู้คนว่าอย่าเข้าไปแถวนั้นแต่ก็ยังมีคนหลุดเข้ามา อืม
ทำให้คนร้ายจ่อยิงทุกคนอย่างกระชั้นชิด จนมีคนเสียชีวิตอยู่ที่ถนนทางเข้าหน้าห้างหลายศพรปภของ ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นกลัวมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนหลังคนร้ายลงมายิงที่ด้านหน้าห้างแล้วคนร้ายก็กลับไปขึ้นรถ นะ
แล้วขับไปที่ด้านหลังของห้างด้านหลังของห้างเนี่ยไปยิงหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยเสียชีวิต ทุกคนเสียขวัญมาก ค่ะ
แต่วันนี้ก็ต้องทำหน้าที่ต่อในการช่วยเหลือประชาชนนะฮะ ในวันนั้นเนี่ยรู้แล้วว่าหัวหน้ารปภถูกยิงเสียชีวิต
แต่เขาก็ยังช่วยกันอีกนะ คนที่เหลือเนี่ยไปช่วยกันนะช่วยผู้คนที่เข้ามาที่ห้างเนี่ยให้ปลอดภัยนะครับ
เสร็จสิ้นจากเหตุการณ์นี้แล้ว พอได้มาดูร่องรอยที่คนร้ายก่อเหตุโดยเฉพาะจุดที่ตัวเองยืนอยู่ในวันนั้น
พบว่ารูกระสุนมีหลายรูมากแต่สังเกตเห็นว่าทุกรูตอนเข้าไปเนี่ยมันเป็นรูขนาดเล็ก
ค่ะ ขาเข้าเป็นรูเล็ก ขาเข้านะ ขนาดเล็กใช่แต่ไอ้ขาที่มันทะลุออกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็แล้วแต่ รูมันใหญ่
ก็มันกระสุนอาวุธปืนสงครามอะ ทำให้ไม่อยากคิดเลยว่าถ้าวันนั้นตัวเองถูกกระสุนด้วยเนี่ย จะเป็น ค่ะ
ยังไงเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับ
ยืนตรงนี้เลย เขาเขามากันยังไงตอนนั้นน่ะ ใช่ ก็เลี้ยวรถ ตอนที่เขามาเขาก็เลี้ยวเข้ามาแบบแรงมากเลยนะ เลี้ยวมาปุ๊บแล้วก็มาจอดตรง ตรงป้าย เออ ตรงป้ายนี้เลย ตรงป้ายรั้วเหล็กเนี่ย

อ๋อยิงที่รถเขาเขาเล็งปืนมาที่นี่

นัดแรกนัดสองน่าจะยังยังไม่โดน
หลังจากที่ว่ารถเข้ามานั่นแหละ
ที่ว่าตกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้

ว่าใครอะไรก็จากนี่มานี่

ก็ออกมาก็ประทับก็จะอย่างนี้เลย
เล็งมาด้าน เล็งมาด้านนี้เขารัวแบบ ยัง
ขึ้นฟ้าก่อนนัดหนึ่งที่แรก ผมก็ไม่รู้ว่า เขาว่าใช่ปืนหรือว่าจะเสียง
ยางแตกหรือเปล่า กำลังจะเดินเข้าไปดู ครับแล้วก็ เขาก็เล็งมาทางผม เล็งมาเลย
ทีละนัด ใส่ปั้งปั้งปั้งแล้วก็ ต่างคนต่างแตกตื่นแล้วเขาก็รัวเลยครับ
ก็กลัวอยู่นะก็วิ่งวิ่งหนีตายเลย ปั้งแรกอะปั้งแรกก็สะดุ้งเลยคือยิงมาก่อนแล้วค่อยวิ่งนัดเดียว จอดเลย คือถ้าเกิดใครมาขวางก็ยิงหมดเลยหรือว่ากราดยิงทั่วไปหมด
ก็ทั้งทั้งสองอย่างคือแบบคือไม่มีใครมาขวางหรอกคือ
ไม่มีใครรู้คือเห็นใครก็ ยิงเลย เนี่ยครับ วินาทีแห่งชีวิต ที่รปภจุดหน้าห้างได้เจอเจอในวันนั้น ค่ะ
มาถึงวันนี้เนี่ยถ้าตามข่าวที่ออกมาเมื่อวาน
ก็คือทางห้างจะกลับมาเปิดบริการอีกครั้งสิบสามกุมภาพันธ์นะ
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องให้แน่ใจก่อนนะคะว่าในห้างเนี่ย
มีการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วจริงมีการเก็บวัตถุพยานทุกอย่าง